ของเก่าเอามาสร้างรายได้อย่างพี่คนนี้เขาสุดยอดจริงนะ

พอมาประดิษฐ์มาทำเป็นพวกรถคันเล็กแต่ว่ามีความสวยงาม
เฮ้ย รายได้คันหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ
นี่นี่เห็นรถแล้วเป็นไง
รถถังน้อยเหรอ เครื่องบินก็มี เป็นรถคันเล็กน้อย
เอาไว้ประดับประดาตามบ้านเรือนนี่ธรรมดาคันใหญ่แบบนี้ก็มีนี่ลำก็เริ่มเลย
บินได้ไหมอะ บินไม่ได้ แต่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ อ๋อ เก๋
ใช่ใช่รถแบบคล้ายรถแต่ง เด็กต้องชอบมากแน่เลยคุณชนะ
ใช่แล้วครับนี่ไปกันที่บ้านนี้ครับบ้านเล็กที่แปดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่ที่สี่ตำบลอ่างแก้วจังหวัดอ่างทอง
พาไปดูสุดยอดงานประดิษฐ์แนวย้อนยุคนะครับที่สร้างมาจากเศษเหล็กและของเก่า
ที่เห็นไปนะมันเป็นรถยนต์ถีบ เป็นมอเตอร์ไซค์ถีบแล้วก็เป็นเครื่องบินถีบ
ทุกอย่างใช้แรง ถีบใช้แรงคน ดีดี เข้ามาย่อส่วนให้มันดูน่ารักกระจุกกระจิก
แต่ทุกอย่างนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากของเก่าแบบนี้ นี่คือตอนที่ยังไม่ได้เอามาบูรณะ
นี่คือต้นฉบับแท้ออริจินัลมาแบบนี้
แล้วก็ถูกประดิษฐ์รังสรรค์ใหม่โดยคุณพุทธรัฐใยบัว
เขาก็เล่านะครับว่าตัวเองมีไอเดียในการประดิษฐ์ของพวกนี้มาจาก
ตนเองนั้นชอบสะสมของเก่าเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กล้อรถต่างนะครับ
สุดท้ายแล้วเห็นมันวางเกลื่อนเต็มไปหมด
ก็เลยมีความคิดว่าจะนำมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มเลย

ก็มาผสมผสานกับการที่ตนเองชอบของเล่นในวัยเด็ก

ว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของพี่เขาเกิดจากอะไรกันแน่นะ
มันเริ่มจากเราเราชอบรถพวกเนี้ยพอเราชอบ
แล้วก็เราจะทำไงให้แบบตอนเด็กเราเล่นไม่ได้นะโตขึ้นเนี่ยเราอยากแบบให้เรามาทีบได้ด้วยลูกเล่นได้ด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะตอนเด็กเราไม่มีเล่นเลยนะคนเนี้ย
มันก็เริ่มเริ่มทำมาจากหัวรถไถมาทำเป็นรถไถ

สุดท้ายก็ทำออกมาเป็นรถที่ใช้แรงถีบของคนเนี่ยนะครับ
ได้อย่างสวยงามแล้วก็สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
ผลงานแต่ละอย่างเขาบอกว่าใช้เวลาในการทำเนี่ยก็นานอยู่นะ

แล้วก็มาทำการลงสีขัดขัดขัดให้มันขึ้นเงาแล้วก็ต้องใส่พวกแบบโซ่ใส่พวกฟันเฟืองให้มัน
สมผสานกับแรงถีบ มันต้องใช้งานได้จริง แล้วเด็กๆน้องๆหนูๆเห็นแล้วเขาก็เอาไปใช้งานได้ ค่ะ เออ
ไปเล่นได้ไม่ได้เอาไว้ไปประดับประดาบ้านเรือนอย่างเดียวนะครับ
อย่างที่ผมบอกฮะพอทำเสร็จออกมาแล้วราคาที่เขาเอาไปขายเนี่ย
เป็นหมื่นนะ คุ้มค่านะเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละผลงานนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคุณผู้ชมถ้าใครที่ชื่นชอบสะสมของเก่า
สะสมไว้ หรือมีไอเดียที่อยากจะทำลักษณะออกมาเป็นรถถีบ
ที่มันมีไอเดียสวยงามแบบนี้แล้วก็ลองโทรไปสอบถามคุณพี่เขาได้นะครับ
คุณพุทธรัฐ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ หมายเลขนี้โทรไปสอบถาม
จะซื้อหาเอาไว้หรือจะไปขอคำแนะนำจากพี่เขา
เขายินดีบอกยินดีแนะนำไม่ห่วงห้ามแต่ประการใดนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะพวกงานพวกนี้เป็นงานฝีมือนะคะ
แล้วก็เป็นงานที่ใช้ไอเดียนวัตกรรมเอาของเก่ามาทำไม
ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปแล้วมันก็กลายเป็นของที่มีมูลค่าสร้างรายได้

เออมันเป็นไอเดียจากของที่มันเหมือนจะไม่มีมูลค่าแล้วอะ

ไหนคุณมีปัญหาชีวิตเหรอช่วงนี้
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าก็เป็นไอเดียเป็นไอเดียหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เคยสะสมของเก่าแล้วไม่รู้ว่าจะเพิ่มมูลค่ายังไง
ลองคิดดูมันอาจจะต่อยอดเป็นรายได้ให้กับคุณก็ได้เหมือนกันเนาะ